เพจเจ๊ม้อยวีพลัสได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าวัยรุ่นออกมาป่วนเมือง
ปลาระเบิดขวดลงถนนไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ต้องย้ำว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเคอร์ฟิลล์ด้วย
พื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ใช่เขายิ่งดัง
ยิงกัน
วัยรุ่นแม่กลุ่มวัยรุ่น
บนถนนเส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะคะ
ในพื้นที่บางใหญ่บางบัวทองอะค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดก็มี

กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมา

ยกแขนขึ้นท้าทายกัน
แล้วก็โยนวัตถุระเบิดใส่กัน
ยนใส่กันไปใส่กันมาอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้ค่ะเหตุการณ์เนี้ย
คนเห็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

เคอร์ฟิลล์ก็ ด้วย โค วิดก็ อีก เฮ้ย กลับมา กลับ มา

นี่คือพิกัดจุดที่เกิดเหตุตามคลิปนะคะ
นางสาวสิริสาอ่างทอง

บอกว่าเมื่อคืนห้าทุ่มสี่สิบแล้วอะค่ะ

จู่พี่สาวได้ยินเสียงระเบิด

ก็ออกมาดูที่ระเบียงคอนโด

ปลาระเบิดใส่กันไปใส่กันมาค่ะ

ตอนถ่ายอยู่มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายรอบมาก

บอกว่าย่านบางใหญ่มีกลุ่มวัยรุ่น
มีเด็กแว้นสร้างความปั่นป่วนบ่อย

ถึงขั้นปลาระเบิดใส่กันไปใส่กันมาแบบนี้ค่ะ

ไม่เชื่อว่าแบบวัยรุ่นจะไม่กลัวอะไรเลยอะ

คลิปนี้ตอนที่แชร์ออกไป

พฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ

คลิปนี้แชร์ออกไปในโลกโซเชียล

คนไปล้อเลียนเสียงร้องของเธอ
ช่วงจังหวะที่ถ่ายคลิปจะมีเสียงผู้หญิงร้อง

กลายเป็นว่าแทนที่จะตำหนิคนที่ทำผิด

เธอก็เลยบอกว่าเธอตกใจนะเธอตกใจ

แล้วก็ลิสา พี่สาว

แล้วเขาไปดูก็อย่างที่ในคลิป

มันก็เลยแบบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

มาด้วยมีส่วนหนึ่งค่ะ ประมาณกี่คนครับ ที่สิบกว่าคนเพราะว่าเห็นเห็นได้แค่นั้นจริงๆเพราะว่ามันมีตึกมีตึกหนึ่งอะที่ยังบังบังคอนโดหนูอยู่อะค่ะก็เลยมองไม่ค่อยชัด ใช่เพราะว่ายก แต่คาดว่าน่าจะเยอะกว่าสิบคนใช่ไหม
มาเลยแล้วคือปลากันปึ้มปั้มปึ้มปั้มหนู
หนูก็ตกใจอะเนาะในคลิปว่าอย่างในคลิปเลย
ที่มันหนักสุดก็คือเขามาปลาระเบิดกันนี่แหละ

ใช่เพราะว่ามันจากแต่ก่อนไม่ค่อยมีเลยนะคะ
แต่คืออันนี้เพิ่งมาเกิดอะค่ะ
ปกติแล้วมันจะมีแต่มีแต่เด็กแว้นอย่างเดียว

แล้วคราวนี้มันตู้มตู้มตู้ม ผมว่า ลักษณะเสียงมันยังไงบ้างครับ มันคล้ายๆกับรถชนเสาไฟแต่ว่ามาแล้วไม่เห็นผมว่ามันก็ไม่รู้เสียงมันคล้ายๆ
แต่ดังหูอื้อเลย ใช่ดังจนหูอื้อเลยเราอยู่นอนอย่างนี้ผมก็ว่าดังอยู่แถวนี้แหละแถวหน้าห้างเรานี่ ดังจนหูอื้อเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าตำรวจบางใหญ่อย่าปล่อยผ่านนะคะ
เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนคนอยู่กันเยอะด้วยแล้วก็มาก่อเหตุดึกดื่นแบบนี้
ตำรวจสพบังใหญ่ก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะไปเก็บหลักฐานเรียบร้อย
มีหลักฐานสำคัญก็คือมีเทปกาวพันระเบิดตกกระจายอยู่เต็มถนน
คุณผู้ชมเป็นเทปกาวแล้วพันระเบิดอยู่อะค่ะแล้วก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
แล้วก็จะไปไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ความจริงนนทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ประกาศเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่สิบจังหวัดแรกนะ

พวกนี้มันผ่านดงผ่านด่านอะไรมาได้ยังไงใช่ไหม